พาคุณผู้ชมไป ทานก๋วยเตี๋ยวโบราณ
อยากทาน ที่บอกว่าโบราณโบราณมากๆจริงๆนะคะ
เพราะว่าทั้งการประกอบอาหารก็คือใช้เตาถ่าน
แล้วเวลาเวลาขายให้กับลูกค้าก็ใช้ใบตองห่อด้วย
พาไปชมนะคะที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ใช้เตาถ่านนี่มีเสน่ห์นะเขาบอกกลิ่นอาหารจะหอมด้วยนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวด้านหลังวัดปากน้ำหมู่ที่
ตำบลปากน้ำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
คนขายชื่อคุณลุงรุ่น
จำนวนอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะเป็นชาวอำเภอสวรรคโลกนี่แหละ
นะคะในตอนนี้นะคะเพราะว่าลูกค้ามานั่งรอเต็มร้านกันแล้วนะคะ
คุณตารุณเล่าว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี
สิบปีแล้ว ใช่ค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ชามละห้าบาทปัจจุบัน ห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะ
ชามละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะคะ
ต้นทุนการผลิตนั้นสูงขึ้นราคาก็ขยับขึ้นเป็นปกติ
แต่ว่าที่เหมือนเดิมคือการใช้เตาฟืนต้มน้ำร้อน
ใช้ใบตองกล้วยห่อก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหหอมจากเตาแล้วก็มาหอมใบตองอีกนะ
ค่ะสำหรับเครื่องปรุงรสต่างนะคะทำเองทั้งหมดค่ะ
น้ำมันหมูตำถั่วป่นพริกป่น
ส่วนเครื่องปรุงอื่นที่ต้องมีไว้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ประกอบด้วยอะไรค่ะชัยโป๊สับนะคะ
ใส่พริกป่นเล็กน้อยขาดไม่ได้เลยคือถั่วลิสง
ย้ำไปแล้วนะคะคุณตารุณบอกว่าทำเองทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย

ดูสิห่อออกมาแล้วดูแบบน่าทาน
ใช่ค่ะคุณตารุณบอกว่าลูกหลานบอกให้เลิกขาย
แต่ว่าตนเองยังไม่อยากจะเลิกขาย
เพราะว่ามีกำลังอยู่
แล้วก็การขายก๋วยเตี๋ยวทำให้ร่างกายแข็งแรง
ถือว่าได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ

ท่านอายุ แปดสิบเจ็ด แล้วแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่เหมือนนะ

เสิร์ฟเองลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเองนะฮะ
เตรียมร้านเองเปิดร้านเองทั้งหมด

ถั่วเธอเนี่ยคั่วสะอาดตำสะอาดเนี่ยนะครับนะครับ

ใช่นะคะเพราะว่าที่จะบอกไปเนี่ยคุณตาเขาบอกว่า
การสั่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบรสชาติดั้งเดิม
ต้องเป็นเส้นเล็กแห้ง
ชิมแล้วจะได้รสชาติหวานนำมีความหอมมันของถั่วลิสง

ถั่วฝักยาวกรอบลวกมาแค่พอสุก
เป็นความหวานที่กลมกล่อมบรรยายเห็นภาพ
แทบจะเห็นแทบจะได้รถแล้วตอนนี้
จากคุณบรรยายเห็นภาพแล้วนะ
ผมก็นึกว่าผมกำลังทานอยู่ด้วย

อินไปเลยนะฮะกลืนน้ำลายเลยนะครับ

ก๋วยเตี๋ยวสวนกระแสขายชามละแปดบาท
ที่สายไหมสามสิบ

บาทยังขายได้อยู่นะฮะแสดงว่าเขาดูแล
คนกินนะเรื่องของการลดรายจ่าย ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ต้องมีรายได้มาก

ไม่ต้องมีกำไรเยอะไม่ต้องมีรายได้มากมาย
แต่ว่าถ้ามีลูกค้าประจำและมีคนซื้อเยอะครับ

เดี๋ยวจะไปตามหานะสายใหม่สามสิบเดี๋ยวเจอกัน